เกษตรกรในพื้นที่เล็กหรือพื้นที่ใหญ่ก็ทำเงินได้ง่าย
ไข่ไข่ไข่ไข่อะไรนะครับ
เขาเรียกว่าไข่ผำจ้ะไข่ผำจ้ะ
ไข่ผำจ้ะ อ๋อไข่

คุณบุษบาได้หันมาทดลองพ่อเลี้ยงไข่ผำ
เป็นอาชีพเสริมบนพื้นที่สี่ไร่

มันเกิดจากธรรมชาติมันเป็นพืชน้ำค่ะ
ตระกูลเขาก็จะมีพวกแหน่แดงอะไรแบบนี้

จะต้องใช้สวิงที่ทำจากผ้าขาวม้าบาง
ช้อนขึ้นมาแล้วล้างให้สะอาด
ก่อนนำไปปรุงทำอาหารหรือนำไปขาย
โดยชาวบ้านเขาจะนิยมนำไข่ผำ
มาประกอบอาหารทั้งผัดทั้งแกง
และเมนูที่นิยมทำกินกันเลยก็คือแกงไข่ผำ

มีคุณค่าสารอาหารที่ให้โปรตีนสูง
และมีสารต้านอนุมูลอิสระได้เป็นอย่างดี
ว้าวเป็นตาแซ่บคัก
สำหรับการดูแลไข่ผำไม่ต้องทำอะไรเลยนะ
แถมยังไม่ต้องลงทุนอะไรอีกด้วย
เพียงเลี้ยงเอาไว้ในสระตามธรรมชาติเพียงสองสัปดาห์
สามารถเก็บผลผลิตขายได้แล้ว
ว้าวเลิศสแบนแตน

คุณบุษบาช่วยเล่าให้พี่น้องทางบ้านฟังหน่อยครับ
ก็ขายถุงละยี่สิบบาท

โลหนึ่งสามสิบห้าถึงสี่สิบ
เชื่อว่าคุณผู้ชมหลายคนพอได้ยินราคาขายแล้ว

ในหนึ่งเดือนเนี่ยเขาขายไข่ผำได้กำไรเท่าไหร่

ถึงเดือนละ หนึ่งหมื่นห้าพัน ถึง สองหมื่น บาทเลยทีเดียวครับ
ว้าวว้าวว้าวต้องยกให้ที่แห่งนี้เป็น
เกษตรทำเงินไปแล้วครับพี่น้อง
ว้าว